ดีมาก เพราะว่างูเนี่ยเลื้อยเข้าไปในรถ
ไปดูซิว่ารถคันไหนกันคุณ

มันไม่ใช่การซ่อมรถแต่ว่า
หาลูกงูอยู่
มาหาไออุ่นอยู่ที่บังโครนล้อเนี่ย

เนี่ยมันไม่ใช่งูแต่มันคือรถคันนี้

รถคันนี้เนี่ยเขาจอดอยู่ที่บ้านเลขที่

เจ้าของเขาเล่าให้ฟังบอกว่ากำลังตรวจสอบดูรอบบ้าน
เห็นงูเนี่ยเลื้อยเข้าไปอยู่ข้างรถแล้วก็หายเข้าไปเลย

ก็เลยแจ้งทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยผู้ชำนาญการมาช่วยจับงูออกไป
พอกู้ภัยมาใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงจะจับงูได้นะคะ
และจับออกมาเนี่ยก็พบว่านี่
เป็นแค่ลูกงูแต่เป็นลูกงูเหลือม
ความยาวประมาณหนึ่งเมตรค่ะคุณ
ดูสิน่ากลัวมากเลยอะ
มีความดุร้ายด้วยนะเพราะว่าฉกใส่คนจับตลอดเลยอะค่ะ
แต่แน่นอนไม่พ้นเงื้อมมือของพี่กู้ภัยทีมนี้นะคะ
ซึ่งน้องงูตัวนี้ก็โดนจับใส่ถุงปุ๋ยมัดแล้วก็เตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
แต่เจ้าของรถนะยืนยันนั่งยันนอนยันเลยว่างูเหลือมตัวนี้น่าจะมาให้โชคแหละ
เพราะว่าแม่มาขนาดนี้มาบอกในฝันหน่อยได้ไหมแต่ไม่ต้องบอกในฝันหรอกเพราะว่าดิฉันอะจะบอกคุณผู้ชมอยู่นี่แหละว่า
ทะเบียนรถคันนี้มันคือ ขอไข่ออ่าง ห้าสามเจ็ดสี่ ค่ะ อะบอกไปเลย เอ้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ใครอยากจะฝันก็ลองไปฝันดูไม่รู้ว่าเป็นยังไงเอ้าเพราะฉะนั้นมีเพลงเกี่ยวกับความฝันมาด้วยมีเพลงมาฝากด้วยไปฟังกันค่ะ